เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับไทยรัฐทีวีก็ประเดิมถ่ายทอดสดวอเล็กบอลไปแล้ว
เป็นวอเล็กบอลชายหาดสองรายการนะครับที่ปากบารารวมทั้งที่จังหวัดสงขลานะครับ
จากนี้ก็จะเข้าสู่เทศกาลของวอเล็กบอลในร่มแล้วนะครับ
ในงานแถลงข่าววันนี้นะครับนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
เรืออากาศโทชันฤทธิวงประเสริฐเลขาธิการสาพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
รวมทางนายนัทธนลเดนัยพิริยะผู้อำนวยการฝ่ายรายการกีฬา
และฝ่ายออกอากาศสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
ร่วมเผยความพร้อมนะครับการจัดการแข่งขันวอเล็กบอลยุวชนหญิง
รุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี ปรินเซสคัพ ครั้งที่ ยี่สิบ
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และวอเล็กบอลยุวชนหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี

ซึ่งทั้งสองรายการจะจัดที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
ในศึกปรินเซสครับนะครับถือเป็นการเตรียมความพร้อมของนักตบชุด ยู สิบเจ็ด
ก่อนลงแข่งรายการใหญ่อย่างชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งจะคัด สี่ ทีมไปแข่งขันวอเล็กบอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชิงแชมป์โลก
ในระดับเอเชียด้วยครับ
การแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งเอเชียซึ่งก็มีทีมใหญ่ๆเข้ามาแข่งขันอีกนะครับ
ไม่ว่าจีนเกาหลีใต้ ญี่ปุ่นนะครับเราก็คิดว่าเราก็จะต้องรักษามาตรฐานของเราก็คือติดหนึ่งในสี่ให้ได้นะครับ
แล้วก็ความมุ่งหวังของเราแอบลึกๆก็คือ เราก็หวัง ไปถึงชิงชนะเลิศได้ด้วยนะครับ
ก็ถือเป็นการสร้างมาตรฐานที่สูงขึ้นของการแข่งขันระดับ เอเชีย
ซึ่งก็เป็นการใช้ที่ประเทศไทยครั้งแรกเราก็ถือเป็นผู้ที่มีส่วนในการบุกเบิกนะครับ
ของการใช้ระบบนี้ในการแข่งขันระดับเอเชียครับ สำหรับไทยรัฐทีวีนะครับช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลยุวชนหญิงในรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับที่จังหวัดนครปฐมก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้กับทางไทยรัฐทีวีนะครับ